ชะตากรรมชะตาชีวิตของน้องก่อย่า เด็กหญิงวัยหกขวบ ค่ะ
สุดท้ายผู้เป็นยายสารภาพแล้วนะฮะ
ทำร้ายหลานมาตลอด ล่าสุดที่หลานเสียชีวิต ค่ะ
ใช้สากไม้ตีหลานนี่สากไม้อันนี้ อ๋อโอ้โห
จำภาพแผลน้องที่เล่าข่าวเมื่อวานได้เลยพี่อุ๋ยที่หัว
ทั่วตัว แล้วยายบอกอะไรนะ ใช่ บอกว่าน้องเนี่ยไปโดนกรงหมาที่อยู่หลังบ้านทับ
จนเป็นแผลแล้วไม่ได้พาไปหาหมอมันคือแผลเก่า
แล้วดูดูแผลที่หัวของน้องสิ ใช้เนี่ยฮะถูกสากมา
แล้วเนี่ยคือสากที่ใช้ทำร้ายน้องค่ะ เมื่อคืนตำรวจเค้นสอบทั้งคืนฮะ
แล้วมันมีหลักฐานหลายสิ่งหลายอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะทุกครั้งที่ยายทำร้ายน้องก่อย่า
จะสั่งลูกสาวของตัวเองที่อายุสิบขวบอะ ให้อัดคลิปไว้ทุกครั้ง อืม
นี่มันอะไรกันเนี่ย น้องก่อย่าอยู่กับยายที่ปฐุมธานีนะฮะ
เพราะว่าคุณแม่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ภูเก็ต นี่คือสากไม้นะครับ
เป็นอาวุธที่นางละออยานสวรรค์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นยายของน้องก่อย่านะวัยหกขวบทำร้ายหลานแท้ของตัวเอง
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คือเป็นแผลชะกันแบบที่ศีรษะจนแบบ
ขมับยุบอะกระโหลกนี่แบบเป็นแผลนี่แบบนี้เลยฮะ
นี่รอยน่าจะเท่ากับสากพอดีนะเนี่ย ค่ะกระโหลกยุบอะค่ะ
การชนะสูตรเบื้องต้นที่เล่าไปเมื่อวานอะนะ ครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าสิ่งต่างที่ยายใช้เป็นอาวุธทำร้ายหลานสาววัยหกขวบคนนี้
มีดทำครัวก็มี ไม้บรรทัดเหล็กก็ใช้ ใช้ตีจนเด็กเนี่ย ค่ะ
เป็นแผลทั่วร่างกายไปหมด นี่ โอ้โหมีดเล่มใหญ่เลยนะพี่อุ๋ย
ไอ้ไม้บรรทัศน์เนี่ยคุณเข็มมาสอน ตำรวจเขาไม่ได้เอามาวัดขนาดความยาวของมีดกับสากนะ
มันคืออาวุธที่ใช้ทำร้ายน้องด้วย ถูกต้อง อย่างนี้เขาเรียกฟุตเหล็กใช่ไหมเนี่ย
เป็นเหล็กหรือเป็นไม้ก็ไม่รู้แต่นี่ฮะใช้ตีน้องด้วยนะครับ
คือสุดท้ายล่าสุดที่เด็กถูกทำร้ายเนี่ยคือยี่สิบสองมิถุนายนวันนั้น
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต สภาพศพครั้งสุดท้ายที่ไปเจอนี่ฮะ
ขอบตาซ้ายเขียวชายโครงซ้ายเขียวช้ำหน้าท้องบวม อวัยวะเพศก็เขียวช้ำนิ้วมือซ้ายบวมช้ำเลือดช้ำหนอง
แขนซ้ายมีรอยคล้ายถูกของมีคมมีแผลตกสะเก็ดแล้วก็ที่กระโหลกที่ศีรษะด้วย
ยายบอกอะไรนะ ล้มเหรอกรงหมาที่ที่ กรงหมาทับแล้วยายก็บอกว่าเหมือนกับ
เล่นกับน้องวัยสิบขวบในบ้านอะแย่งมีดกันแล้วมีดก็เลยบาดบังเอิญบาด
โอ้โหน้องวัยสิบขวบนี่คือลูกสาวคนเล็กของยาย นี่คือหลานสาวนะฮะ
เพราะว่าลูกสาวอีกคนหนึ่งของยายเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ผลการชันสูตรศพของน้องก่อย่านะฮะออกมาจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วังศิษย์นะครับ เนี่ยค่ะยายทำร้ายแล้วโทษหมา
เมื่อกี้ขึ้นภาพหมามาพอดีเลยขอพูดถึงนิดนึง นี่ โอ้โห นี่
อ้างว่ากรงอันนี้ทับ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้ในห้องใช่ไหม
ในบ้าน แล้วบอกกรงทับ อยู่หลังบ้าน
โทษหมาไงโทษกรงหมา โอ้โห แต่คนบอกแหมกรงหมาทับเด็กมันจะลอยขนาดนี้เลยเหรอ
มองได้รับการกระทบกระเทือน ศีรษะได้รับบาดเจ็บจากการถูกทารุณกรรม
ตำรวจก็ต้องไปสืบสวนต่อว่าได้รับบาดเจ็บจากอะไร
การถูกทารุณกรรมเนี่ย ซึ่งทางพันตำรวจเอกประภาสมั่งคั่ง
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีที่มาสอบปากคำยายของเด็กด้วยตัวเอง
เปิดเผยว่าบาดแผลที่ศีรษะและร่างกายของเด็กมันขัดกับคำให้การของยาย
ที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะก็เลยคุมตัวสอบปากคำแบบข้ามวันข้ามคืนเลย
เมื่อวานนี้เค้นสอบอย่างหนัก สอบพร้อมกับนายภัยบูลด้วย
ที่เป็นสามีของนางละออแต่เป็นสามีใหม่ถือว่าเป็นตาเลี้ยงของน้องก่อย่า
สุดท้ายนางละออจำนวนด้วยหลักฐานเพราะตำรวจไปได้คลิปในโทรศัพท์มือถือ
อย่างคลิปนี้ คือนางละออเนี่ยยายของน้องก่อย่าเวลาทำร้ายน้องก่อย่า
จะให้ลูกสาววัยสิบขวบถ่ายคลิปไว้ทุกครั้ง เวลาทำร้ายน้องก่อย่า
อย่างคลิปนี้จะได้ยินแต่เสียง คือ พอมีคลิปอะไรต่างๆนานาแล้วก็ผลชนสูตรออกมา
นางละออยอมรับ สารภาพ ว่าใช้ มือตีหลานบางครั้ง อาวุธอะไรอยู่ใกล้มือเนี่ยก็ใช้ตีหลาน ยกขึ้น
พอบาดเจ็บแล้วไม่ไม่เคยพาไปหาหมอเลย ค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นคลิปช่วงที่อยู่ในบ้าน
คือหลานนี่ต้องต้องปีนตู้เย็นหลบอะ เพราะยายจะเข้ามาตีมาทำร้าย
ลูกสาววัยสิบขวบก็จะถ่ายคลิปเอาไว้ แบบนี้นะฮะ
คลิปที่ตำรวจได้มาเนี่ย มีคลิปที่ใช้สากตีหัวเด็กด้วย
สั่งให้เด็กแก้ผ้าแล้วถูกทำโทษด้วยการใช้ให้หัวเนี่ย
คือแบบเหมือนกับหม่งดิน ใช้หัวปักลงไปในพื้นห้องก็มี
ไม่รู้เมื่อกี้น้องหนีหรือว่าน้องถูกสั่งให้ปีนขึ้นไปบนตู้เย็น
แล้วก็พุ่งลงมาเอาหัวปักก็ไม่รู้ มันเหมือนถูกซ่อมอะไรยังไงก็ไม่รู้

คือยายสารภาพว่าใช้สากไม้เนี่ยตีอวัยวเพศของเด็กด้วยนะฮะ
ใช้เท้าเหยียบหน้าก็ทำเหยียบหน้าอกก็ทำจับกล้อนผมก็ทำ
มีคลิปที่น้องถูกทำโทษด้วยการให้ถือกระเป๋าใบใหญ่
แบบถือค้างเอาไว้เนี่ยก็มี
คือตำรวจบอกว่าแต่ละคลิปเนี่ย เสียงที่น้องก่อย่าคุยกับยายนะ
พูดเพราะ ไม่มีแบบจะดูเป็นเด็กดื้อรั้น ดื้อสนอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย
ใช่อย่างในคลิปที่เรากำลังเปิดอยู่อะค่ะ
ตอบขาค่ะอย่างนี้ตลอดเลยนะพี่อุ๋ย

ค่ะ วันนี้กูไม่ได้ตีมึงเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เออ บอกอยากตบปากแตกเลยคลิปนี้กูว่าเยอะ นี่เห็นไหม
อุ๋ยน้ำตาจะไหลจริงกับเสียงเด็กแบบวัยกำลังน่ารักหกขวบอะ
ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมเลย
วันนี้กูไม่ได้ตีมึงเลยใช่ไหม แสดงว่าวันอื่น วันอื่นโดนตลอดอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะ ตอบว่าใช่ค่ะ วันนี้กูไม่ได้ตี
ทุกผู้ชมครับชะตากรรมของเด็กหญิงวัยหกขวบ
นางละออนะฮะตำรวจบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยยี่สิบสองมิถุนายนนะ ใช้สากไม้ตีหัวหลานสาวตอนหกโมงเย็น
อันนี้ฮะ จนน้องก่อย่าเนี่ยถึงขั้นฉี่ราด
พอหนึ่งทุ่ม จับน้องเนี่ยเอาหัวฟาดพื้น
จนเด็กเนี่ยมึนนะมึนแล้วก็แบบนอนไปเลย
สุดท้ายสองทุ่มเด็กเริ่มหายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิต
นี่คือวันเกิดเหตุนะฮะ ไม่นับวันอื่นนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หลังจากสารภาพแล้วก็มีหลักฐานต่างมีผลชนะสูตรออกมา
ตำรวจคุมตัวนางละออไปฝากขังที่ศาลปฐุมธานีนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ถูกแจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นักข่าวก็พยายามจะถาม นะ เจ้าตัวก็ก้มหน้าอย่างเดียว
ตอนที่ถูกคุมตัวไปขึ้นรถเพื่อจะพาไปฝากขังที่ศาล

ได้มากันทั้งคู่มาจากต่างจังหวัดกัน
มาติดต่อขอรับศพน้องจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่รังสิตนะฮะ
แน่นอนว่ามันก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แม่เองเนี่ยคุณนิชารีนะฮะคุณแม่น้องก่อย่านะครับ
อายุ ยี่สิบหก นะคุณพ่อชื่อจตุลงอายุ สามสิบเอ็ด
ผู้เป็นแม่ก็ขึ้นรถกู้ภัยไปกับศพของลูกด้วยนะฮะ
เพื่อนำไปที่วัดชินวรารามวรวิหาร
นี่ฮะ เธอบอกว่า เห็นสภาพศพของลูกสาวแล้ว
รับไม่ได้จริงก็ได้แต่เกาะโรงศพร้องไห้

อ่า เดี๋ยวฟังเรื่องราวของน้องก่อย่าจากทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย
ท่านจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหทำไมชะตากรรมชีวิตของเด็กเด็กคนนึง มันเจออะไรขนาดนี้
หลังจากที่ติดต่อเรื่องรับศพเสร็จเรียบร้อยนะครับ พ่อกับแม่น้องก่อย่าไปที่สภ.สามโคกนะฮะ
ปฐุมธานี ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาทางฝั่งของคุณแม่ก่อนคุณแม่ของน้องก่อย่า นะเปิดเผย กับนักข่าวกับสื่อมวลชน
บอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับพ่อของน้องก่อย่าตอนที่ก่อย่าอายุสามขวบนะครับ
อันนี้เธออ้างนะเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยกอย่าอยู่กับทางฝั่งพ่อ นะแต่ว่าพบว่าลูกสาวเนี่ย มีลักษณะถูกทำร้ายร่างกาย ค่ะ
เธอก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะตอนนั้นเธอทำงานอยู่ภูเก็ต
ทางมูลนิธิก็ติดต่อไปยังมูลนิธิตะวันฉายที่ภูเก็ต ในการช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูเพื่อจะได้ให้เด็กเนี่ยเรียนหนังสือ
เพราะแม่เขาต้องทำงาน หลังจากนั้นเธอบอกเธอได้ปรึกษากับแม่ของเธอก็คือนางละออที่เป็นยายของน้องก่อย่า

ตั้งแต่ลูกสาวมาอยู่กับยายเนี่ย
ไม่เคยรู้เลยว่าลูกถูกแม่ทำร้าย

เจ็บปวดเจออะไรเนี่ยบอกได้หมดแล้ว ค่ะ
แต่ก่อย่าไม่เคยบอกเลยนะ
ไม่เคยบอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นถูกทำร้ายอะไรยังไงบ้าง
แล้วพักหลังเธอก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับลูก

หลานหลับแล้วนะ
วีดีโอคอลไปก็ไม่ได้รับแบบวีดีโอคอร์
เธอบอกเธอเสียใจมากนะ
ถามว่าตอนนี้จะเอายังไงจะทำยังไง

เธอยังไม่พร้อมจะคุยกับแม่
เพราะมันมีคำถามอยู่มากมาย
ที่เธอคงไม่กล้าจะถามแม่
แล้วเธอก็รับไม่ได้ด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะคนก่อเหตุคือแม่แท้ของเธอ

ถ้าเธอเจอหน้าแม่ตอนนี้เธอบอกว่า
เธอกลัวว่าจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้

คนหนึ่งนะ ก็คือก็คือยังไม่พร้อมที่จะคุยกับแกแล้วตอนนี้ ได้เจอคุณแม่หรือยังตั้งแต่เกิดเรื่องมา เจอแล้วค่ะแกก็โทรหา อืม แล้วแกแล้วแกบอกไหมว่าตกลงน้องเป็นอะไรยังไงตอนที่แกบอกกับเรา แกไม่ได้บอกกับหนูแกไปบอกกับพี่ชายหนูแล้วก็พี่ชายหนูก็โทรมาแจ้งว่าน้องเสียแล้ว

หนูก็จะกลายเป็นอีกแบบนึงไปอีกว่าเออ
นั่นก็แม่นี่ก็ลูกเนาะ อืมอืมเข้าใจ ใช่
แต่ว่าแกยังอยู่แต่ลูกหนูไม่อยู่ไง

ทุกผู้ชมฮะ ทางฝั่งของคุณพ่อของน้องก่อย่าเนี่ย
คุณจตุรงค์เนี่ยนะฮะเขาบอกเขาต้องขอ ชี้แจงอธิบายหน่อย นะ
เอาเรื่องคดีก่อนเขาบอกเขามาที่โรงพักวันนี้
เพื่อจะแจ้งกับตำรวจว่าขอดำเนินคดีกับอดีตแม่ยาย
อย่างถึงที่สุดนะเสียใจมากที่ลูกสาวถูกยายแท้ทำร้ายจนตาย
ส่วนเรื่องที่ว่าเขาไม่ได้ดูแลลูกเนี่ยเขาขอชี้แจงหน่อย
ตอนที่เลิกกับแม่ของเด็กแล้วลูกมาอยู่กับเขาเนี่ย
เขายืนยันว่าไม่มีการทำร้ายลูก
ที่เขาไม่ได้อยู่ดูแลลูกเนี่ยเพราะเขาถูกจับคดียาเสพติด
ไปรับโทษในเรือนจำอยู่ปีกว่าไม่เคยมีการทำร้ายร่างกายลูกนะ
พอเขาออกมาจากเรือนจำเนี่ยถึงเพิ่งรู้ว่ามีการแจ้งเรื่องขอความช่วยเหลือ
แล้วลูกสาวก็ ถูกส่งไปอยู่ในการดูแลของมูลนิธิที่ภูเก็ต
หลังจากนั้นเนี่ย ลูกก็ได้รับการย้าย มาอยู่ในการอุปการะ ของมูลนิธิอีกแห่งหนึ่งที่ปทุมธานี
แล้วก็มีการติดต่อของอดีตภรรยากับยายของ
เด็ก เพื่อจะมารับเด็กไปดูแลยายจะดูแล
ตอนที่มาทำเรื่องกันเนี่ย แม่ของเขาก็คือย่าของน้องก่อย่า ก็มาดู
แล้วฝั่งยาย ก็รับรองรับปากว่าจะเลี้ยงหลานอย่างดี
ทางฝั่งของเขาก็เชื่อใจ ค่ะก็เป็นยายแท้ไง
ถูกต้อง เขาก็หวังว่าจะเลี้ยงหลานเป็นอย่างดี นี่ฮะ แต่มันเกิดอะไรขึ้น อืม
พ่อของน้องก่อย่าบอกว่าเขาเชื่อว่าที่ยายรับว่าจะเอาหลานมาดูแลในครั้งนั้นเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าต้องการเรื่อง ค่าเลี้ยงดูเด็กหรือเปล่า
แล้วระหว่างที่ก่อย่ามาอยู่กับยายเนี่ย เขาทราบมาว่า ยายของเด็กคือนางละออเนี่ย
โทรไปขอเงินญาตินะอ้างว่าก่อย่าป่วยอย่างนั้นก่อย่าเป็นแบบนั้นแบบนี้
เอาก่อย่าไปอ้างตลอดสุดท้ายก่อย่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เขาบอกเขาจะไม่เผาศพลูกสาวนะฮะจนกว่าคดีเนี่ยจะถึงที่สุด
ต้องให้ลูกสาวให้น้องก่อย่าได้รับความเป็นธรรมจนถึงที่สุด
แม่ผมก็ถามอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเกิดมันเอามาเลี้ยงเองนั้นไม่เป็นไรหรอก
แต่แม่ผมมารู้ความจริงว่าเอามาให้ยายมันโดยที่ว่าแม่มันยังอยู่ภูเก็ต
คือทุกคนเข้าใจว่าพอไปรับน้องมาแล้วเข้าใจว่าแม่

มาอยู่ด้วยมันลูกแม่มาเลี้ยงลูกเอง
ครับผมอยากถามว่า เขา คิดยังไง

ผมมีสิทธิ์สอนผมตีได้ผมเป็นพ่อ

ผมพาเองตลอดไปทำงานก็พาไปด้วย
คาใจประเด็นบาดแผล แล้วก็รวมถึง ใช่
บาดแผลตามร่างกายแล้วก็ตรงอวัยวะเพศใช่ไหม ใช่ครับกับที่หัวที่หัวที่ว่ากระโหลกยุบอะ
ตอนนี้เราสงสัยคุณยายคนเดียวหรือแฟนเขาด้วยอะคะ ในมุมของคุณพ่อนะ
นี้ ถ้าเกิดมันจะอยู่ด้วยกันจะบอกไม่ให้รู้เห็นมันก็ไม่ใช่ อ่า หลายท่านอาจจะมีคำถามว่า
แล้ว ตาของเด็กอะ ใช่ค่ะตาของเด็กรู้เรื่องด้วยไหมเกี่ยวข้องด้วยไหม
ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่ ค่ะเขาเป็นตาเลี้ยงนะเป็นสามีใหม่ของยายของเด็กนะฮะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำคู่กันอะตลอดทั้งคืนอะ สุดท้ายเนี่ย
จากการสอบปากคำตำรวจบอกว่าตาของน้องก่อย่าที่เป็นตาเลี้ยงเนี่ยนะฮะ
ชื่อนายภัยบูล ไม่ได้กระทำความผิดด้วยนะครับ
เพราะทุกครั้งที่ก่อเหตุนางละออที่เป็นยายแท้ที่ทำร้ายหลาน
เขาจะไล่นายภัยบูลออกนอกห้อง นี่ฮะตำรวจก็เลยกันตัวไว้เป็นพยานนะครับ
นี่วันนี้เราไปที่ บ้านเช่าที่เกิดเหตุนะฮะ บ้านที่น้องก่อย่าอยู่กับยายกับตาเนี่ย
นายภัยบูลนี่โอ้โห คือเราไปเจอนี่เขาร้องไห้ทั้งวันนะ ค่ะ
จนคนที่อยู่ด้วยกันแถวนั้นต้องมาช่วยกันปลอบนะครับเขายืนยันว่า
เวลาภรรยาคือนางละออทำร้ายน้องก่อย่าทำร้ายหลานเนี่ยพยายามห้ามทุกครั้ง
เนี่ยคำถามคือได้ห้ามหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถาม
เขายืนยันว่าเขาห้าม ถูกไล่ออกจากห้องเราได้ห้ามไหมอะ
เขายืนยันว่าเขาห้าม แต่ นางละออก็จะสั่งให้เงียบ อืม
แล้วให้ออกไปจากห้อง บอกว่านี่หลานของเขา นะ
បងយក ដោះបាន តែផ្លូវជាតិវាពូយក เป็นสามี ใหม่ไม่ต้อง มายุ่งอะไรประมาณ อย่างนี้เขาบอกเขาก็
ก็ไม่กล้ายุ่งแต่หลายคนก็บอกโอ้โห ยุ่งหน่อยไม่ได้เหรอ
ใช่ เอาลองฟังนะฮะ ครับ เขาก็ดักเขาว่าเงียบไปเลยเขาว่า ผมก็เนี่ยผมก็
ต้องถ่ายรูปไม่เจอ กับหมา อ๋อ เขาตีตอนเย็นเขาตีตอนเย็น อ่า
ก็ผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่คุณตาภัยบูล
คุณตาภัยบูลบอกผมกับสามีใหม่ก็ไม่รู้จะเถียงเขายังไง
แต่ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งหลายครั้งนี่ที่น้องโดนทำร้ายอะ
โอ้โหไม่ ได้หมายความว่าจะต้องมีความผิดอะไรด้วยนะ มันก็ควร
แต่หมายถึงว่ามันควรจะห้ามเออใช่ไหมหรือแจ้งเจ้าหน้าที่
หรือแจ้งแม่เขาหน่อยก็ยังดีว่า ยายเขาทำอย่างนี้นะ
ท่านผู้ชมครับ เรา เห็นว่าที่ห้องเช่าที่บ้านเช่าตรงนี้
ทำไมวันนี้มันเงียบเหงาผิดปกติ ห้องพักหลายห้องเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดเลย
เงียบเลยนะเงียบเลย นี่กลางวันนะเงียบแบบกริบเลยนี่หมาที่เลี้ยงเอาไว้
นี่นะฮะ เจ้าหลิงหลิง ก็มันก็อยู่ที่ห้องนี้แหละนี่นะ
คนในพื้นที่บอกกับเราว่าอย่างนี้ฮะที่วันนี้เงียบขนาดนี้เนี่ย
เพราะเมื่อคืนนะตากับยายของน้องก่อย่าถูกเรียกไปสอบปากคำแบบ
ตั้งแต่ค่ำยันนู่นอะตีหนึ่งตีสองอะ
ลิงหลิงมันอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอ้เห่าไม่เท่าไหร่ มันหอนฮะ ค่ะ
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะเขาบอกมันหอนแบบหอนตลอดเวลา
เหมือนกับเล่นกับใครสักคนในห้อง จนคนในหอพักนี่กลัวกันหมดเลย
ไปอยู่ที่อื่นกันก่อนบอกเดี๋ยวรอให้เจ้าของหอพักเขาทำบุญครั้งใหญ่ก่อน

ตอนช่วงมันหอนก็น่าจะประมาณตีหนึ่ง ตัวไหนที่หอนตัวที่อยู่ในห้องไหม
ตัวที่อยู่ในห้อง เพราะว่าหมาแถวนี้มีอยู่ตัวเดียว
บ้านตะแก้วก็ไม่มีหมานะป่ะ เห็นบอกว่าลักษณะการหอนเหมือนหมามันกำลังเล่นอะไรอย่างนี้ ใช่เหมือนมันกำลังเล่นหรือมีคนไปหยอกมันอย่างเงี้ย
นอนไม่ได้ทั้งคืนเลยค่ะ คือต่างคนต่างก็กลัวอย่างเงี้ยเนาะใช่
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันธมตเอกประภาสมั่งคั่ง
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานีท่านเป็นรักษาการผู้บังคับการสพสามโคก
เปิดเผยว่ายายของเด็กคือนางละออนะฮะ ยอมรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กจริง
อ้างว่า ตีหลาน เพราะหลานสน คุณเขมสอน
เด็กซนตีกันขนาดนี้เลยเหรอเอาสากตีหัวเนี่ยเหรอ แล้วตีหลานเนี่ยมาสองเดือน
นะ บอกว่าไม่คิดว่าจะทำให้เด็กเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ดูสิ่งที่ใช้ตีสิที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ย
ไม่คิดว่าเด็กจะเสียชีวิตเหรอคะเด็กผู้หญิงแค่หกขวบ
นี่มันอาวุธนะ นี่มันอาวุธเลยนะฮะ
บอกหลานสนไม่คิดว่าตีแบบนี้จะทำให้เด็กเสียชีวิต
แล้วก็ขอใช้สิทธิ์ ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ตำรวจบอกระหว่างการสอบปากคำก็เครียด แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา อืม
เหรอคะอ่าเมื่อวานเห็นปฏิเสธเห็นเถียงทุกอย่างเลย
บอกยายไม่ได้ทำ บอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็จำนวนด้วยหลักฐานนะคะสิ่งที่เขารับสารภาพเพราะมันจำนวนด้วยหลักฐาน
นี่เขามีคลิปนะ ใช่อันนี้ประเด็นนี้สำคัญมากพี่อุ๋ย
ทำไมทำร้ายหลานแล้วต้องถ่ายคลิปเก็บเอาไว้
แล้วเด็กที่ถ่ายคลิปคือลูกสาวของตัวเองนะอายุเพิ่งสิบขวบนะ
ยังอายุน้อยมากแล้วต้องมาเห็นกับเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวตลอดเวลา
แล้วต้องเป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์เนี่ยนะ เนี่ยฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ
แม่การแจ้งเหตุเนี่ยนะไม่มีใครแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเลย
เมื่อวานเล่าไปเพื่อนข้างห้องก็รู้ น้องก็ไปขอความช่วยเหลือ ครับ
ตาเลี้ยงก็รู้ก็เห็นเหตุการณ์แล้วนี่สองเดือนแล้ว
ที่ยายรับสารภาพว่าทำร้ายน้องสุดท้ายจบด้วยความตายของเด็ก